คราวนี้เราไปดูเรื่องที่ทำให้เรามีกำลังใจขึ้นมาบ้างเป็นเรื่องที่อยู่คู่กับคนไทยมานาน
ก็คือเรื่องราวของพญานาคนะคะเพราะเชื่อว่าเป็นสัตว์ที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ
เชื่อว่าถ้าใครได้พบได้เห็นเนี่ยก็จะมีวาสนามีความยิ่งใหญ่มีโชคมีลาบ
โดยเฉพาะรอยพญานาค ปรากฏตามที่ต่าง รอย เขาว่าอย่างนั้นนะ
วันนี้นะคุณเราก็เลยรวบรวมมาว่ารอยพญานาคปรากฏที่ไหนอย่างไรกันบ้างไปชมค่ะ
รอยพญานาคเป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างช้านาน
และเป็นสิ่งที่ผู้คนให้ความศรัทธา เพราะหากมีรอยพญานาคเกิดขึ้นที่ใด
สถานที่แห่งนั้นถือว่ามีความเป็นสิริมงคลมาเยือน
พญานาค ตามคติความเชื่อของชาวฮินดู มีความสำคัญเทียบได้กับผืนน้ำทั้งจักรวาล
มีพลังอำนาจบันดาลให้เกิดฝนตก และสามารถแปลงกายเป็นเมฆฝนได้
ทำให้เกิดแม่น้ำสายต่างๆ สร้างความอุดมสมบูรณ์และหล่อเลี้ยงชีวิตทั้งหลาย
โดยมีพญานาคที่นับถือคือ พญาอนันตนาคราช ซึ่งเป็นแท่นบรรทมของพระนารายณ์
ส่วนคติความเชื่อของชาวพุทธถือพญานาคเป็นเทวดาแห่งน้ำ
นอกจากนี้คนโบราณยังเชื่อว่าพญานาคเป็นผู้เชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับสวรรค์
ซึ่งปรากฏเป็นรุ้งดูดน้ำจากพื้นโลกขึ้นไปข้างบน และปล่อยน้ำฝนลงมายังโลกมนุษย์
ด้วยเหตุแห่งความศรัทธาที่สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่น การพบรอยพญานาค จึงถือเป็นสัญญาณแห่งความเป็นสิริมงคล
โดยเชื่อว่า พญานาคได้นำความอุดมสมบูรณ์และความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ผู้คนในท้องถิ่นนั้นๆ
เป็นขวัญและกำลังใจในการดำเนินชีวิตของผู้คน ให้ตั้งมั่นอยู่ในความดี
เพราะยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยรับรู้การกระทำของมนุษย์อยู่เสมอ
ตลอดข่าววันนี้เราจึงรวบรวมร่องรอยแปลกๆที่ปรากฏขึ้นในบริเวณต่างๆ
โดยชาวบ้านเชื่อว่า เป็นรอยพญานาคจะมีที่ไหนบ้าง ไปชมกันเลย
หมายเลขทะเบียนกไก่ชชิงหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งอุดรธานี
ซึ่งเป็นรถที่ใช้ในงานราชการชุดสืบสวนที่โรงรถกองกำกับการสืบสวนสภ.จังหวัดอุดรธานี
รอยดังกล่าวคล้ายกับสัตว์เลื้อยคลานพาดตั้งแต่ตาไฟหน้ากระโปรงรถ
ไปถึงกระจกฝั่งคนขับซึ่งหลายคนเชื่อว่าเป็นรอยพญานาค
หลังจากที่พบรอยนี้ตำรวจหลายนายก็ได้มีการนำเลขทะเบียนรถไปเสี่ยงโชคกัน
ไปต่อกันที่จังหวัดอ่างทอง ที่บ้านเลขที่ ยี่สิบเอ็ดทับสอง หมู่สี่ ตำบลเทวราช อำเภอไชโย จังหวัดอ่างทอง
ซึ่งเป็นบ้านปูนชั้นเดียวปลูกอยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา
เจ้าของบ้านเล่าให้ฟังว่าตื่นมาในตอนเช้าถึงกับต้องตกตะลึง
เมื่อได้พบกับรอยที่คล้ายกับรอยงู และเปื้อนโคลน มีเกล็ด ลักษณะเลื้อยไปทั่วบริเวณฝาบ้านด้านนอก
จึงเรียกคนในละแวกบ้านให้เข้ามาดู ซึ่งทุกคนต่างลงความเห็นกันว่าคล้ายกับรอยพญานาค
จึงมีการจุดทูบขอโชคลาภรอยพญานาคตามความเชื่อ
ไปต่อกันที่บ้านเลขที่ แปดสิบเก้า หมู่ สิบสี่ บ้านน้อยหัวนายูง ตำบลด่านซ้าย อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย
ชาวบ้านพากันเดินทางไปขอโชคลาภจากรอยแปลกที่เชื่อว่าเป็นรอยพญานาคคู่ที่เกิดขึ้นภายในตู้กับข้าวในครัวหลังบ้าน
รอยแรกมีความยาวกว่าสองฟุต รอยที่สองยาวประมาณหนึ่งฟุต ลักษณะเป็นเมือก มีจุดดำๆเป็นเกล็ด
เมื่อเจอแสงไฟจะสะท้อนแสงออกมาเมื่อชาวบ้านทราบข่าวก็พากันมาดูและขอโชคลาภกันตลอดทั้งวัน
และที่สุดท้ายไปกันที่จังหวัดกาฬสินธุ์ที่บ้านเลขที่ ยี่สิบสี่ หมู่ แปด บ้านนากุง ตำบลเขาพระนอน อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์
เจ้าของบ้านเล่าให้ฟังว่าในช่วงค่ำมีฝนตกลงมาอย่างหนัก ในตอนเช้าจึงไปทำความสะอาดห้องน้ำเพราะกลัวว่าจะสกปรก
พอเปิดประตูเข้าไปถึงกับต้องตกใจเมื่อพบกับรอยประหลาดคล้ายรอยพญานาคอยู่เต็มห้องน้ำ
ตนยืนอึ้งอยู่นานและตัดสินใจไปบอกเรื่องนี้กับทางสามีและเพื่อนบ้าน ทุกคนบอกกันว่า พญานาคท่านเมตตานำโชคนำลาภมาให้
รอยพญานาคกับความเชื่อของคนไทย
คือพูดว่าเป็นรอยพญานาคอันนี้เราก็ไม่ได้ฟันทงลงไปเลยทีเดียวว่ามันต้องใช่นะ
เป็นความเชื่อเพราะว่ารักษณะของการเคลื่อนย้ายของรอยเนี่ยเดาไปได้แบบนั้น
แต่ก็ไม่แน่อาจจะเป็นเรื่องของการเดินทางของสัตว์มีปีกสัตว์เลื้อยคลานตัวอื่นก็ได้
อันนี้ก็ฟังหูไว้หูนะคะแต่เป็นเรื่องของความเชื่อเราก็ไม่ว่ากันนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะจ๊ะ